ดูที่วัดนี้หน่อยแถวลาดกระบังกรุงเทพนะฮะคือเด็กวัดเนี่ยนะแต่แหมอายุก็ห้าสิบห้าแล้วนะ
หลวงพี่ท่านบอกว่ามาอยู่ที่วัดเนี่ยไม่เคยมีธรรมะขัดเกลาจิตใจได้เลยนะ
สำมะเลเทเมานู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ย พระท่านก็เอาโทรศัพท์มือถือ
มาเปิดเพลงใส่ลำโพง

เปิดเพลงใส่ลำโพงเพื่อให้ช่างก่อสร้างเนี่ยเขาทำงานก่อสร้าง
อยู่ดี ขโมยมือถือไปเลยนะฮะพระท่านวิ่งไล่จับ
นะครับท่านผู้ชมครับ นี่แล้วดู นี่จับได้แล้วนะฮะจับได้แล้วท่านอัดคลิปเอาไว้

โอ้โหแต่หลวงพี่นี่ตัวใหญ่กว่าเด็กวัดเยอะอยู่แล้วอ่านี่ฮะ
ลำโพงตรงนี้ไหมฮะแล้วโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
นี่อดีตเด็กวัดนะเป็นอดีตเด็กวัดนี่หัวทองทองนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
หนีไม่รอดนะฮะหลวงพี่ท่านจับเอาไว้ได้ แล้วก็เอาคลิปนี้มาลง
นะฮะคลิปนี้แล้วมีข้อความบอกว่าบังอาจมาขโมยของข้าภัยสังคม
ฉกมือถือของอัตมารวบตัวได้คาหนังคาเขาเห็นอัตมาหุ่นแบบนี้
วิ่งไวนะครับอ่านี่หลวงพ่อท่านโพสต์เอาไว้นะฮะ วันนี้เรา ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ขโมยมือถือพระ แล้วเห็นช่างก่อสร้างที่ยืนอยู่เนี่ยไม่ใส่เสื้อนี่คือช่างก่อสร้างที่วัดกำลังมีงานก่อสร้างอยู่ เออโอ้โหนี่
ค่ะ พระท่านก็เอามือถือเนี่ยมาเปิดเพลงใส่ลำโพง คือให้ช่างเขาทำงานแบบสบายใจ อืม
ใช่ อยู่ดีอดีตเด็กวัดมาด้อมด้อมมองฉวยมือถือวิ่งเลยพระท่านวิ่งไล่จับล็อกตัวไว้ได้
พระรูปนี้นะฮะหลวงพี่พิพัฒน์พงษ์เจริญสุเมโทนะฮะพระลูกวัดพลมานีนะครับ
อยู่ที่ลาดกระบังกรุงเทพนี่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปเรียนถามท่านหน่อย
ว่าเออเหตุการณ์มันเป็นยังไงท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะนี่มือถือเครื่องนี้นะ
ท่านบอกช่วงเที่ยง ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนู้นนะฮะ ในออสอายุห้าสิบห้านี่ออสกิติศักดิ์พลดีเป็นอดีตเด็กวัด
วันนั้นขี่จักรยานยนต์มาจอดใต้สาราวัดซึ่งกำลังมีการก่อสร้างกันอยู่
ทีแรกเนี่ยมาขอเงินหลวงพี่ซื้อข้าวก่อนหลวงพี่ไม่ให้ เพราะหลวงพี่รู้ดีว่าให้เงินไปเขาก็ไม่เอาไปซื้อข้าว
เพราะตอนอยู่ที่วัดเนี่ยโอ้โหติดล่งติดเหล้าซื้อกาวมาดมอย่างเดียว
แต่ก็เมตตาให้เครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งขวด แต่ว่าออสไม่ยอมไปไหนออสเดินด้อมด้อมมองมอง
อยู่แถวจุดที่เขาวางมือถือแล้วก็เชื่อมต่อกับลำโพงเพื่อเปิดเพลงให้กับช่างก่อสร้างที่เขาทำงานได้ฟัง
อยู่ดีพอหลวงพี่เผลอ ออสคว้าโทรศัพท์ใส่กระเป๋าแล้ววิ่งเลยฮะ กะจะหนีเลย ค่ะ
หลวงพี่ก็วิ่งไล่ตามแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้ ตัวออสแค่นี้จะมาสู้หลวงพี่ได้ยังไงนี่ฮะ
คือออสเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเด็กวัดนะครับหลวงพี่บอกว่าธรรมะไม่ช่วยขัดเกลาจิตใจเลย
ตอนอยู่วัดก็ติดเหล้าติดกาวลักเล็กขโมยน้อย นะเคยถูกตำรวจจับเพราะไปขโมยของชาวบ้านด้วย
ออกจากวัดไปเนี่ยไม่คิดว่าย้อนกลับมาเนี่ยฮะจะกล้ามาขโมยของพระ
ดื่มเหล้าด้วยจะเมาคนนี้จะเมาตลอด ก็มีโยมเขามาถามอาตมา ว่าบุคคลนี้เขาดมกาวอยู่แถวนี้นะ
เป็นลูกศิษย์วัดนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถามอัตมาอัตมาบอกเขาเคยอยู่
นี่เขากลัวลูกหลานเขาเพราะว่ามันติดกับโรงเรียนสองโรงเรียน
เราก็มีประสานเจ้าหน้าที่ไป เจ้าหน้าที่ก็มาจับตัวไป แล้วก็ เขาก็ปล่อยออกมา
ส่วนช่างก่อสร้างที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นในออสนั่งพิงเสาอยู่หลังโต๊ะ
ที่พระท่านวางโทรศัพท์มือถือเอาไว้ อ่าแล้วนายออสก็เอามือมาลักษณะแบบจับเล่น
พอมาดูที่โต๊ะโทรศัพท์มือถือหายไปแล้ว
ก็เลยตะโกนบอกหลวงพี่ท่านหลวงพี่ท่านก็วิ่งไล่ตามแล้วก็จับตัวไว้ได้
แล้วก็แจ้งตำรวจสอนอจรเข้น้อยเนี่ย

ข้อหารักทรัพย์นะฮะตอนนี้ก็ดำเนินคดีไปเรียบร้อย ค่ะ